ทั้งหมดที่สามีหายไปทั้งหมดกี่วัน สามสิบเจ็ด

ตรงนั้นมันประกอบกับโค้งร้อยศพด้วย

ทั้งตชดทั้งตำรวจเป็นร้อยเลยค่ะไม่เจ

ไม่มีวี่แววไม่มีใครเห็นทั้งรถและคน

แล้วก็จุดธูปพูดธรรมดานี่แหละค่ะว่า
ถ้ามีใครทำอะไรหรือใครไม่ให้กลับ

ใช่เวลาเดียวกันที่ปักทูบลง